คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูสวนสัตว์เปิดท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาไปถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าสงสารสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้
เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสะอาดเลยน้ำเนี่ยเขียวอือเลย
กรงลิงก็โอ้โหมีขยงขยะอะไรเต็มไปหมดเนี่ยค่ะเนี่ยไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
เนี่ยคนโพสต์เขาบอกว่าพอให้น้ำลิงเหมือนโอ้โหลิงมันหิวน้ำมาก

เนี่ย คลิปนี้นะคะจากคุณกายเขาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มประเทศคอน
แล้วก็มีข้อความบอกว่าดูแต่ละตัวสิครับ
เอาใจเขามาใส่ใจเรานึกถึงเราเราตากแดดตากฝนอยู่ในกรงแบบนี้
ทำไมไม่ดูแลให้ดีกว่านี้ปล่อยให้อยู่กันแบบนี้ได้ยังไง
คือบางกรงไม่มีหลังคาตากแดดทั้งวันบางกรงดีหน่อยอยู่ใต้ร่มไม้
บางตัวมีถุงพลาสติกมีขวดอะไรเต็มไปหมดเลยอยู่ในกรงน่าเวทนา
ถ้าไม่ดูแลให้ดีกว่านี้ไปปล่อยเถอะสงสารแต่ละตัวดูสิ้นหวังมาก
ถ้ามีเงินมากผมซื้อเอาไปปล่อยให้หมดแล้วอยากรู้จริงใครดูแล
ต้องจะให้มีคนโพสต์อีกกี่คนถึงจะพัฒนาสัตว์ก็มีหัวใจมีความรู้สึกเหมือนคน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลไม่ใช่ปล่อยประละเลยแบบนี้
อย่าลืมนะเขาก็มีชีวิตเหมือนกับเรา
มันไม่มีหลังคาจริงจริงใช่ ไม่มีหลังคา
คือสวนสัตว์เปิดท่าลาศที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นสวนสัตว์ของเทศบาลนะฮะ

เดี๋ยวทางสวนสัตว์เขาจะชี้แจงค่ะ
แต่ว่าทางคุณกายเนี่ยเขาก็โพสต์ต่อนะคะว่าไม่อยากจะให้เรื่องนี้เงียบนะคะ
อยากจะให้ช่วยกันไม่อยากจะให้สัตว์ต้องเจอสภาพแบบนี้
ไปกี่ทีกี่ทีก็เห็นภาพแบบนี้นะคะ
ถ้าปล่อยไว้กลัวว่าสัตว์เหล่านี้จะตาย
อากาศร้อนด้วยหลังคาก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี
กรงน้ำเนี่ยสกปรกเขียวอื้อเลยนะคะ
จากภาพที่เป็นคลิปเมื่อสักครู่ก็มีภาพนิ่งอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะสวนสัตว์นี้อย่างที่บอกคือสวนสัตว์เปิดท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันเยอะมากนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่สวนสัตว์แห่งนี้
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันเยอะนะคะ
จากการตรวจสอบน้ำที่ให้ลิงกินก็เขียวจริงจริงอะอ๋อเหรอฮะ

ทางหัวหน้างานสวนสัตว์นี้ค่ะนายอุทัยสรรพกิจผลบอกว่า
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดกรงสัตว์ทุกเช้า
เช้ามืดเนี่ยจะมาทำทำความสะอาดทุกวัน
เปิดทำการแปดโมงเช้าก่อนเปิดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาด ครับ
ส่วนที่มีคนโพสต์บอกว่าขยะเต็มกรงไปหมดเลย เออ
ทางเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นี้บอกว่า
ก็นักท่องเที่ยวอะแหละโยนอาหารโยนถุงใส่อาหารไปให้ลิง
โยนขวดน้ำพลาสติกไปให้ลิง เออน้ำเขียวน้ำเขียว น้ำเขียว เออดูดูนี่น้ำ เขียวอะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์บอกว่าก็พอคนไปเที่ยว
โยนถุงขนมโยนขวดน้ำพลาสติกเข้าไปลิงมันเอาไปเล่น
พอไปเล่นแล้วมันติดมันหวง
เจ้าหน้าที่จะไปเก็บถุงไปเก็บขวดเนี่ยไม่ได้ลิงจะแย่งเอาไว้เก็บเอาไว้เล่น
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ ก็เลยต้องทิ้งไว้ในกรง
ใช่เลยต้องทิ้งเอาไว้ก็กลัวว่าไปแย่งไปเอาไปทิ้งเนี่ย
ก็จะยื้อแย่งกับลิงเดี๋ยวคนจะหาว่าไปทำร้ายลิงอีก อ่า
ส่วนอ่างน้ำยืนยันว่าเปลี่ยนทุกวันค่ะ
แต่ธรรมชาติของลิงคือเหมือนกับเอาเศษอาหารที่เหลือไปใส่น้ำ
แล้วก็เล่นกันไปตามภาษาน้ำก็เลยเขียวแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงแบบนี้นะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยฉีดล้างทำความสะอาดคอกสัตว์เป็นประจำทุกวัน

ประเด็นที่เป็นข่าว ของสวนสัตว์
บางคนนำอาหารที่เป็นเป็นขวดเป็นเป็นถุงพลาสติก
แล้วก็มายื่นให้สัตว์

บอกการห้ามนำอาหารสัตว์ให้กับสัตว์ทุกชนิด
โดยเฉพาะลิงเวลาที่เขาได้ขวด น้ำขวดหรือว่าถุงพลาสติกที่ใส่
ประเภทพวกส้ม พวกเนี้ย
เขาเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะกองไว้แล้วก็จะจะทำเป็นเจ้าของ
ช่วงเช้าก็จะเป็นเป็นภารกิจทุกวัน
จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดคอกสัตว์และแล้วก็ให้อาหารสัตว์เป็นปกติ
ทางสวนสัตว์ก็เลยบอกว่าประเด็นที่มีการโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
ว่าให้ปล่อยสัตว์เหล่านี้คืนสู่ธรรมชาติเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์บอกว่าคือลิงที่อยู่ในสวนสัตว์
ไม่ได้มาจากป่าครับเป็นลิงที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปยึดมาตามกฎหมาย

ดังนั้นส่งคืนสู่ธรรมชาติหรือกลับคืนป่าไม่ได้
เพราะมันหากินเองตามธรรมชาติไม่ได้แล้วครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่คนโพสต์ด้วยนะคะ
คุณกายเนี่ยค่ะเขามีเบอร์ระบุเอาไว้ในโพสต์นะเราก็เลยติดต่อไป
เขาบอกว่าเขาไปที่สวนสัตว์นี้เมื่อห้าหกเดือนก่อนนะคะ
ก็เห็นสภาพแบบนี้ลิงอยู่ในกรงไม่มีหลังคา

ล่าสุดไปมาอีกก็เจอสภาพเดิมอีก
แต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนก็คือร้อนมากกว่าเดิม
แล้วดูเหมือนลิงมีสภาพอิดโรยเห็นแล้วทนไม่ไหว
ตัวเองก็เลยต้องเอาน้ำไปให้ลิงกิน
ตามคลิปที่เห็นช่วงต้นน่ะนะคะ
คุณกายบอกว่าอย่างคนเนี่ยเวลาร้อนก็หาที่หลบไปเดินห้างตากแอร์
แต่ลิงที่อยู่ในสวนสัตว์เวลามันร้อน
มันอยู่กันแบบทรมานไม่มีที่หลบแดดให้
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลให้ดีกว่านี้
ส่วนที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าทำความสะอาดทุกเช้า
ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์จะชี้แจงยังไงก็ได้
แต่เชื่อว่าถ้าทำความสะอาดทุกเช้าจริง
กรงสัตว์ต้องสะอาดกว่านี้
และที่ติดใจคือหลังคาค่ะ
กรงไม่มีหลังคากันแดดกันฝน
ก็สงสารสัตว์เหล่านี้นะคะ
แล้วก็ที่ทางสวนสัตว์บอกว่าส่งสัตว์เหล่านี้คือสู่ธรรมชาติไม่ได้
มันหากินเองตามธรรมชาติไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาก็บอกว่าก็ถ้าส่งคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้
ก็ส่งไปให้สวนสัตว์อื่น
ที่เขาสามารถดูแลได้ดีกว่านี้ไหม
ถ้าสวนสัตว์ที่นี่ดูแลไม่ได้
แต่สวนสัตว์ที่นี่ก็เปิดมานานหลายสิบปีแล้วนะฮะ
จะเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกับสวนสาธารณะ

แต่ว่ามีคนที่เขาอยากจะให้สภาพของสัตว์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยดีกว่านี้